ผู้อำนวยการสวนนงนุชพัทยาได้รับเลือกให้เป็นหนึ่งใน สิบเอ็ด บุคคลทั่วโลก
ที่ได้รับมอบเครื่องราชอิสริยาภรณ์ฝรั่งเศส ด้านศิลปกรรมและอักษรศาสตร์นะคะ
โดยถือเป็นผู้ที่มีผลงานสร้างสรรค์โดดเด่น
ค่ะ นายจิล การาชงเอกอัครราชทูตฝรั่งเศสประจำประเทศไทย
เป็นตัวแทนมอบเครื่องราชอิสริยาภรณ์ฝรั่งเศสด้านศิลปกรรมและอักษรศาสตร์
ให้แก่นายกัมพลตันสัจจาผู้อำนวยการสวนนงนุชพัทยา
เพื่อยกย่องเชิดชูในฐานะผู้มีผลงานสร้างสรรค์อันโดดเด่น
และเป็นผู้ที่มีคุณอุปการในการส่งเสริมเผยแพร่ศิลปะอีกด้วย
โอกาสนี้นายจิลส์ได้กล่าวขอบคุณและแสดงความยินดีกับนายกัมพลครับ
ซึ่งถือว่าเป็นบุคคลต้นแบบที่มีความโดดเด่นในการอนุรักษ์ต้นไม้
ยังเป็นศิลปินในเวลาเดียวกัน
พร้อมบอกด้วยว่าการจัดสวนภายในสถานทูตฝรั่งเศส

ยังเป็นเครื่องหมายแสดงถึงความสัมพันธ์อันดี

ขณะที่นายกัมพลก็บอกว่ารู้สึกยินดี

ซึ่งที่ผ่านมาก็ตั้งใจเต็มที่ในการจัดสวน
เพื่อเชื่อมสัมพันธ์อันดีระหว่างไทยกับฝรั่งเศส

โดยในปีนี้นะคะผู้อำนวยการสวนนงนุชพัทยา
ได้รับคัดเลือกให้เป็นหนึ่งใน สิบเอ็ด บุคคลทั่วโลก
ที่ได้รับเครื่องราชอิสริยภรณ์จากประเทศฝรั่งเศส
ซึ่งในแต่ละปีจะมีการเสนอชื่อผู้เข้ารับเครื่องราช
แต่ก็มีไม่มากนักที่จะได้รับการอนุมัติในแต่ละปีค่ะ